พลเมืองดีที่จังหวัดตากบอกว่านึกว่าผีหลอก
กำลังขับรถจะเข้าตัวเมืองตาก นะฮะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโบกรถโบกรถครับ
กะว่าจะจอดช่วยเหลือแต่เบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยโทรไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยเหลืออ ม
ปรากฏว่าพอมาดูอีกทีเอ้าทำไมไม่มีคนอะ
มีแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
อืมแต่มันไม่ใช่อุบัติเหตุอ้าว
มันเป็นเรื่องอะไรล่ะ หญิงสาวชาวเมียนมาขี่มอเตอร์ไซค์
เมาแล้วขี่ค่ะเมาแล้ว ขี่ขี่ต่อไปไม่ไหว อ๋อ
ก็เลยโมโหจอดรถทิ้งไว้แบบนี้ส่วนตัวเองเนี่ย
ก็เดินไปเรียกแล้วสุดท้ายนะคะมาโผล่แบบนี้ค่ะ
กู้ภัยเขาก็ตกอกตกใจกันนะคะกู้ภัยจากเทศบาลตำบลไม้งามอำเภอเมือง
จังหวัดตากค่ะได้รับแจ้งจากพลเมืองดีผ่านสายด่วน
สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าบอกว่ามีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ล้มอยู่ในร่องกลางถนนบนดอยย่าเข็มก็เลยไปตรวจสอบพอไปถึงนะคะ
กู้ภัยงงจ้ะไปพบเพียงรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าทะเบียน
กไก่ททหารชชิงสามสองห้าจังหวัดตากนอนตะแคงอยู่แบบนี้ค่ะ
อยู่ในร่องกลางถนนเยื้องกับสถานีวิทยุตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระเจ้าตาก
ทีนี้กู้ภัยเขามีโอกาสไปพูดคุยสอบถามจากพลเมืองดี
พลเมืองดีบอกว่ากำลังขับรถเข้าตัวเมืองตากผ่านมาตรงที่จุดเกิดเหตุ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกรถริมถนนแต่ตอนนั้นคือเบรกไม่ทันไง
ก็เลยเอาล่ะเป็นพลเมืองดีใช่ไหมโทรขอความช่วยเหลือจากสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า
แล้วตัวเองก็ขับรถวนกลับมาดูแต่ตอนที่วนกลับมาดูเนี่ย
พบเพียงรถมอเตอร์ไซค์ล้มตะแคงอยู่ตอนแรกนึกว่าผีหลอกซะแล้วนะคะ
แต่ขณะที่กำลัง เดินตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยเนี่ย
ไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์ผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาค่ะ
เนี่ยเป็นหญิงสาวชาวเมียนมาเป็นแรงงานในโรงงานแห่งหนึ่ง
เดินข้ามถนนมาแบบนี้ค่ะมาแสดงตัวว่าดิฉันนี่แหละ
เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้สภาพเมาใช่ลิ้นเปรี้ย

กลิ่นละมุดหึงเลยนะคะสอบถามหญิงสาวชาวเมียนมาคนนี้
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุแต่ขณะที่ขี่รถข้ามร่องกลางถนน
มันไปต่อไม่ได้มันไปต่อไม่ไหวก็เลยด้วยความโมโหค่ะ
ทิ้งมันไปเลยทิ้งไว้กลางทางแบบนั้น
ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองไว้ร่องกลางถนน
แล้วก็เดินข้ามไปหาเพื่อนที่ปั๊มค่ะ
กู้ภัยก็เลยแนะนำให้นำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดจากพลเมืองดีนะคะ

นึกว่าเป็นอุบัติเหตุก็แจ้งหนึ่งหกหกเก้านะคะหนึ่งหกหกเก้า

สุดท้ายมาปุ๊บก็เหนื่อยฟรีแบบนี้

อะ เมาไม่ขับอะดีแล้ว
แต่ว่าก็ต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ